คุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องฮือฮากันเลยล่ะนะฮะ

ป้ายทะเบียนรถให้ใส่ชื่อเจ้าของมาพร้อมเลขสวย
ผ่านวิธีการประมูลโอ้โหเมื่อวานเขาแชร์กันในเน็ตว่อนเลย
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องฮือฮานะคุณผู้ชม
ป้ายพิเศษแบบนี้ประมูลเนี่ยคือต่ำเนี่ยต้องเริ่มต้นหนึ่งล้านบาท
สมมุตินะฮะป้ายทะเบียนรถของผม
จริงอาจจะเป็นกไก่ขอไข่หนึ่ง สอง หนึ่ง สามอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ
แต่ทีนี้ถ้าเรามีวิธีการประมูลป้ายทะเบียนรถแบบใหม่นี้

ไม่เหมือนแบบนี้แล้วนะอันนี้ธรรมดาฮะ
อะไรอย่างนี้อันนี้เรียกว่าธรรมดาไปเลย ค่ะ
ถ้าอันใหม่มันจะไม่ธรรมดาอย่างไร
คุณผู้ชมฟังรายละเอียดกันหน่อย

เดี๋ยวลองตัดสินใจซิว่าคุณผู้ชมอยากจะร่วมประมูลด้วยไหม
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยมาคุยกันหน่อย

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานในการประชุมคอรมอ
ทางกระทรวงคมนาคมเขาเสนอร่างกฎกระทรวง
กำหนดแผ่นป้ายทะเบียนรถให้กับคอรมอพิจารณา
โดยแก้ไขเพิ่มเติมแผ่นป้ายทะเบียนสำหรับรถนั่งส่วนบุคคล

จากเดิมเนี่ยบรรทัศน์แรกจะเป็นหมวดอักษรสองตัวใช่ไหม
แล้วก็ตามด้วยตัวเลขสี่หลักใช่ไหม
แล้วก็บรรทัศน์ที่สองก็จะเป็นจังหวัดที่จดทะเบียนถูกไหมคะ
ทีนี้เขาจะเพิ่มป้ายทะเบียนพิเศษเข้ามา
จะมีตัวอักษรนี่ตัวอย่างชัดเลย

สืบสกุลสามเหรอฮะผมเนี่ยรถสีเหลืองเนี่ย
ค่ะแล้วก็อาริยาห้าค่ะ
นี่แหละคือจะมีตัวอักษรได้มากกว่าสองตัว
อาริยาเก้าเหรอคะ แหม ของคุณเนี่ยทะเบียนสวยนะ

ใช่ คือเขาบอกว่าบรรทัดบนเราสามารถเอาชื่อตัวเอง

แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยเลขหนึ่งหลักนะคุณผู้ชม

เอาอะไรคำที่เป็นมงคลนะฮะ
รวย เหรอ เออ รวยมหาเศรษฐีได้ไหม มหาเศรษฐีเก้า รถผมป้ายทะเบียนมหาเศรษฐีเก้า เออหรือคุณคิดอะไรอีก แหม แต่ทีนี้
คุณคุณคือต้องฟังต้องฟังเงื่อนไขก่อนนะ
เขามีข้อบังคับมีข้อห้ามไม่ใช่จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ
เมื่อวานเนี่ยคนในโลกโซเชียลโอ้โหเขาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ รถของบิ๊กตู่บิ๊กตู่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้เขาบอกไว้ว่าตัวอักษรที่จะเอามาผสมบนแผ่นป้ายทะเบียน
มันจะต้องไม่ซ้ำกับหมวดอักษรเดิมที่กรมการขนส่งทางบกเขากำหนด
อันนี้เรารู้อยู่แล้วแล้วจะต้องไม่เป็นชื่อ
พวกชื่อทางลบไม่ได้เลยเป็นคำหยาบคายก็ไม่ได้เหมือนกัน
คำไม่สุภาพไม่ได้ รวมทั้งไม่เป็นคำเสียดสีกระทบ
ทำให้คนอื่นเนี่ยเสื่อมเสียด้วย ซึ่งแผ่นป้ายทะเบียนพิเศษนี้เนี่ยนะคะ
เขาจะประมูลเพื่อเอาเงินมาสมทบกองทุน

แก้ปัญหาอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ใช้งบของราชการ
แล้วทางกรมขนส่งทางบกเขาจะส่งร่างกฎกระทรวง
ให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจ
ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเอาจริงก็ไม่นานนะคุณผู้ชม
ดังนั้นคาดว่านะจะประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ย
ภายในกลางปีนี้แปลว่ารายกลางปีเนี่ย
เราจะได้เห็นเจ้าของรถที่เขาใช้ป้ายทะเบียนเป็นชื่อ
ขับโชว์ตามท้องถนนกลางปีหกสี่แล้ว
ก็ใครที่ต้องการเปลี่ยนป้ายทะเบียนพิเศษนี้เนี่ยนะคะ
เตรียมตัวเอาไว้เลยไม่ใช่เตรียมตัวอย่างเดียวสิ
เตรียมตังค์เอาไว้ด้วยจะไปจองซื้อกับกรมขนส่งทางบกได้เลย
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราวหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งป้ายทะเบียน

เพราะเป็นทั้งสมมุติเป็นชื่อตัวเองเป็นเลขเดียวเลขสวยนะฮะ
แต่ทีนี้เขามีวิธีและมีขั้นตอนเดี๋ยวคนบอกว่า
จะไปต้องลงทะเบียนก่อนหรือว่าเราตั้งชื่อไว้ก่อน
แล้วเอาไปยื่นอะไรยังไงนี่ขั้นตอนเป็นแบบนี้
ผู้ที่สนใจแผ่นป้ายทะเบียนพิเศษสามารถไปขึ้นทะเบียน
แล้วก็รอการเปิดประมูลนะครับ
ผู้ที่สนใจท่านประสงค์แล้ว
ท่านต้องไปขึ้นทะเบียนป้ายพิเศษโดยแจ้งไอ้ชื่ออะไรที่คุณตั้งไว้
เลขอะไรที่คุณอยากได้และไปขอจดทะเบียนพิเศษก่อน
เพื่อให้ทางกรมการขนส่งทางบกเขามีการตรวจสอบ
ชื่อว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ก่อนที่จะขึ้นทะเบียนจริงนะฮะ
แล้วเขาจะเอาชื่อของคุณไปประกาศไว้ในกลุ่มป้ายทะเบียน

ทีนี้มันก็เลยจะมีคนที่แบบชื่อแปลก
แล้วเขาก็อยากเอาชื่อเขามาเป็นแผ่นป้ายทะเบียน
แต่อันนี้เขาจะกำหนดราคาประมูลขั้นต่ำไว้นะ
โดยขนส่งทางบกเขาจะกำหนดไว้
ไม่ใช่อยู่เราคิดจะไปประมูลเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เอาจริงไม่ใช่เรื่องไม้ใหม่ในโลกนะ
เพราะว่าที่บ้านเราถือว่าใหม่จริง
แต่ว่าต่างประเทศเขาก็ทำมาแล้วอังกฤษสหรัฐอเมริกาฮ่องกงแบบนี้
เหรอฮะโอ้อยากได้เหมือนกันนะ